พรอนงเพชรล้ำ
วัย ยี่สิบหก ปีมืออันดับ สามสิบสี่ ของโลกค่ะ

ใช้งบประมาณการก่อสร้างเบื้องต้น สามสิบ ล้านบาทค่ะ
โดยก็เปิดที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ

ก็มีนายสันติพิรมพักดี

บริษัทบุญรอดเบอรี่จำกัดเป็นประธานด้วย
ซึ่งสวนน้ำแห่งนี้นะคะบริหารงานโดยครอบครัวค่ะ

แต่จังหวะในจังหวัดณตอนนั้นยังไม่มีสวนน้ำค่ะ
รวมถึงก็เป็นการคืนกำไรให้กับบ้านเกิด
แล้วก็สร้างโอกาสให้กับเด็กด้วยค่ะ
สำหรับค่าเข้าบริการนะคะ

คนพิการผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรีค่ะ
นอกจากนี้ก็ได้เปิดรีสอร์ทบริการนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ
ตั้งแต่สนามไดกอล์ฟให้นักกอล์ฟฝึกวงสวิงค่ะ